คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้ดิฉันไม่แน่ใจว่าคุณศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐกรุงเทพเนี่ย
อยากลองของอยู่หรืออย่างไรนะคะ
ตั้งคำถามเลยว่าตอนนี้หลายหน่วยงานเขาเรียกร้องให้มีการหยุดทำงาน

คณะกรรมธิการปปชของสภาพผู้แทนราษฎร
ที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทยังมีคำสั่งให้ไปทำงานตามปกติ
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าผมติดโควิดหรือใครก็ตามในที่ประชุมติดโควิดเนี่ย
ประธานการประชุมคุณเสรีพิสุทธิ์คุณต้องรับผิดชอบ
ส่วนคุณเสรีบอกว่าก็เอ้าคุณเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง
แล้วทำไมคุณไม่หยุดล่ะคุณไม่รับผิดชอบตัวเองล่ะ

ไปดูวิวาทะช่วงนี้ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
ท่านประธานวันนี้ท่านประธานมีคำสั่งเรียก

ก็ขอให้ประธานรับผิดชอบนะครับ
ครับครับผมผมขอลานะครับ
วันนี้ท่านก็เข้ามานะก็รู้รับผิดชอบด้วยกันแล้วกันนะ
ทะลึ่งมานั่งใกล้ๆผมหาเรื่องผมเดี๋ยวมีเรื่อง
ไม่เข้าไม่เข้า ยังไม่รู้ตัวแล้วเนี่ยผิดกฎหมาย
จะเอาเชื้อมาเผยแพร่อะไรอย่างนี้นะ
คือคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็พยายามบอกว่าจริงแล้ว
กรณีคุณศิระที่มาประชุมคุณผิดกฎหมายรู้ไหม
เพราะคุณเป็นผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยง
เพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้องกักตัวสิบสี่วันอยู่ที่บ้าน
อันนี้ผิดพรบการควบคุมโรคติดต่อ
คุณศิราค่ะหลังจากที่พยายามขอไปนั่งเทียวไลท์เทียวคือ

ปรากฏว่าถูกนั่งให้ไปไล่ที่กลับที่ไปนะคะ
ขอตัวเลยแกบอกว่างั้นผมขอไปรับผลตรวจโควิด

นี่แกเดินจากห้องประชุมออกมาแบบนี้นะคะ
สักพักหนึ่งให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนบอกว่า
ยอมรับว่ารู้สึกว่ามีอาการผิดปกติ

ดูหน้าผมแดงไหมแดงไหมแดงไหมทำให้สื่อมวลชนโอ๊ยตกใจค่ะ

ทุกคนแตกฮือเลยนะคะฟังเสียงช่วงนี้หน่อยค่ะ
ความเนี่ยเห็นว่าหน้าแดงเนี่ยคือ
น่าจะมีอาการหรือไม่ก็ยังไม่ทราบเลย
เนี่ยเนี่ยจริงนี่นี่
ร้อนจริงนะลองลองจับที่

แกบอกว่าตั้งใจจะไปนั่งข้างคุณเสรี

ถ้าเกิดแกเป็นอะไรสักคนหนึ่งประเทศไทยก็เดินหน้าต่อได้
ทำงานต่อไปได้แกว่าอย่างนั้นนะคะ
เอาล่ะแต่ว่าภายหลังค่ะคุณศิระออกมายืนยันนะคะ
บอกว่ารู้ผลตรวจแล้วตัวเองไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็ไม่ได้สร้างกระแสเพราะภรรยาเป็นคนถือโทรศัพท์
เครื่องที่แจ้งผลตรวจจากโรงพยาบาลตนเอง
ทราบภายหลังไม่ใช่เป็นเรื่องของการโกหกหมดเท็จค่ะ